วัดตราดกันหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเขาฮือฮามากหนึ่งปี
มีครั้งเดียวกับฤดูจับปูใบไม้ค่ะ

ปูใบไม้ ไม่เคยได้ยินเหมือนกันบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยคุณนี่อยู่ที่หมู่บ้านท่าขนาน
จังหวัดตราด ไปค่ะตามชาวบ้านมาตรงนี้เลย
คลองท่าตะเภาเขามาจับสิ่งมีชีวิตที่หายากมาก
ปีมีมาให้คุณจับแค่ครั้งเดียวนะ
นั่นก็คือการจับปูใบไม้อย่างที่บอกไปนี่แหละ
แล้วการมาปรากฏตัวของปูใบไม้ในครั้งนี้
บอกเลยว่ามันน้อยคุณ
คือเขาบอกว่ามันน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา
เนื่องจากอะไรช่วงนี้ค่ะ
มีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปกตินั่นเอง
แล้วการเตรียมตัวในการจับปูชนิดนี้

แล้วก็ถังถังขนาดใหญ่อย่างนี้นะคะ

เขาบอกว่าปีนี้น้อยกว่าทุกปีไง

ชั่วโมงจับได้ยี่สิบกิโลกรัม

ไม่อยากจะนึกตอนที่มากันเยอะมันจะเยอะขนาดไหน

โอ้โหยี่สิบกิโลกรัมชั่วโมงเดียวอะ
แล้วปูใบไม้เนี่ยมาดูกันว่าเขานิยมเอาไปทำเป็นเมนูอะไรบ้าง
บางคนเขาก็เอาไปทำปูใบไม้ดองน้ำปลา

อันนี้ปากเจอจริง
ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ตาย โดนหนีบ

หรือไม่ก็เอาไปประกอบอาหารเป็นเมนูอื่นก็ได้
เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งของดี
ที่หาทานได้ยากเฉพาะในช่วงนี้
ก็เลยทำให้ราคาของเจ้าปูใบไม้เนี่ย
ค่อนข้างมีราคาที่สูงหน่อย
แล้วก็ทำรายได้ได้ดีเพราะว่าปีนึงจับได้แค่
ปีละครั้งช่วงฤดูนี้แล้วปีนี้ดันน้อยด้วย
ราคามันก็เลยอาจจะยิ่งสูงขึ้นมันก็สวนทางกับความต้องการ
ล้ๆหน่อยสิคือมันอารมณ์ก็เหมือนกับปูนาไหม?

ปูนาดำสิปูนาตัวใหญ่ ตัวนี้สีมันจะอ่อนกว่าเนอะ ค่ะ ไม่เหมือนกัน
น่าสนใจเอามาทำตำปูแช่เข็ม
เอามายำอะดิฉันว่าน่าจะ เหมือนยำปูนา
จริง ของดีหาทานยาก